โบราณอะไรเนี่ยเราก็มักจะเห็นบรรยากาศที่มันดูศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังใช่ไหม
แต่อยากจะให้ไปดูพิธีเลี้ยงผีที่แห่งนี้
มันมีความฮาเกิดขึ้นนะคะ
คุณชิสาครับ สงกรานต์ใช่ไหมเนี่ย ค่ะคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งแตกเลยอะ เล่นซะโอ่งแตกเลยเหรอ
เราดูเราอาจจะงงเอ๊ะทำไมมาเล่นสงการอะไรกันตอนนี้

พอตอนที่โอ่งแตกเนี่ยคนที่เข้ามาร่วมพิธีก็หัวเราะฮากันทั้งงานนะคะ
มันถึงองค์แตกไปได้ยังไงนะเรียกได้ว่านี่คือส่วนหนึ่งของพิธีเลี้ยงผีนะ
เป็นพิธีของชาวบ้านที่อำเภอโนนสูงจังหวัดมุกดาหาร
แถบนั้นเนี่ยคนผู้ไทยเขาอาศัยอยู่ค่ะเป็นชาวไทยนะคะที่เอ่อ
อาศัยอยู่ในแถบอีสานตอนบนพิธีนี้เขาทำขึ้นมาเพื่อเลี้ยงขอบคุณผีบรรพบุรุษ
รวมถึงขอขมาสักการะผีที่ช่วยปกป้องคุ้มครองชุมชนให้ปกติสุข
ไม่ให้มีเพศภัยใดทั้งสิ้นรวมไปถึงไม่ให้มีอันตรายเกิดขึ้นกับคนในชุมชน
ครับแล้วปีนี้ทำกันปีละครั้งเท่านั้นโอ้
หลังจากที่ทำพิธีเลี้ยงผีกันเรียบร้อยแล้ว ยังไง
สิ่งที่คุณผู้ชมได้เห็นในคลิปนี่แหละก็คือการเล่นน้ำ
มากจนโอ่งแตกเลย
แต่เชื่อว่าการโอ่งแตกคงไม่ใช่ส่วนหนึ่งในพิธี
คงเป็นอุบัติเหตุนะฮะเล่นกันอย่างสนุกสนาน
แต่ว่าความเชื่ออาจจะหมายถึงว่า
พอให้มันแบบเล่นน้ำได้ชุ่มฉ่ำได้คลายร้อน
สนุกสนานได้สร้างความสมัครสมาธิสามัคคีกันไป
คุณลีซอร์สิบหกเอามาโพสต์ให้เราดูอันนี้ก็ถือว่าเราได้ร่วมงานกับเขาไปด้วยเลย
เอาจริงนะพอดูแล้วเนี่ยก็นึกถึง ใช่เทศกาลสงกรานต์ยังคิดอยู่เลยว่าปีนี้จะ นึกถึงสงกรานต์
ปีนี้ ปีนี้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะยังได้จัดอยู่หรือเปล่า แต่ก็ไม่เป็นไรดูเขาไปก่อนละกันดูอย่างนี้ก็มี